มาดูข่าวนี้แล้วก็คลายเครียดไปพร้อมกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่พี่เอสุภาชัยค่ะบอกเลยว่าอยู่บ้านทั้งทีก็มีคอนเทนต์ให้ได้หัวเราะเรียกเสียงฮากันตลอดเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวดูคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะปรับลุคใหม่เป็นผมหน้าม้าแล้วเหรอ
ปกติพี่เอต้องมาพร้อมกับบังสูงๆ ไหนๆก็ หน้ามาแล้วเพลงก็ต้องเข้ากับหน้าม้าพี่แกหน่อยอะไปดูจ้าชอบหน้าชอบหน้า

ไม่น่ารักหรอกคะแต่แกพูดไม่ถูกจังหวะ
ไม่ตรง ไม่ตรงคุณผู้ชมค่ะเออแต่ว่า acting ความแบ๊วเนี่ยต้องให้พี่เอนะน่ารักชนะเลิศค่ะ ไม่หรือว่า
เทนต์สวยแบบว่าเทผู้ชายงานนี้ชุดสวยจัดเต็มที่สำคัญคราวนี้ปากเป๊ะแล้วจ้า
คุยอะไม่ว่าเลยนะคะ ไม่ว่าเลย
แต่บอกกันก่อนได้ไหมล่ะ

เราก็เป็นห่วงนึกว่าตาย
บอกทีว่าเออไม่อินแล้วนะว่าเออไปชอบคนอื่นแล้วนะเออ
บายบายอะเป็นไหม นิดเดียวไม่ยาก แหมพอทีเรื่องผู้ชายเนี่ยคลิป
เชียวนะพี่เอ นะ อะ เดี๋ยวดิฉันให้ชิมไอ้ชมไอ้ชม ชมไม่ต้องชิม คลิปนี้คุณผู้ชมฮามากเลยดิฉันว่าอันนี้ที่สุดอะหลุดโลกมาก กับเพลง ฮิตใน TikTok ช้อนแกงอะไปดู เออมี อีกไหมมีอีก ไหม ชิมอะไรอะโอ้ โห เห็นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงาน สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง
อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวช
ปริตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิ
เฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเข้ามาปาดกูหน่อยดิ
เบื่อแล้วกะปิจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกู
มาทำไมเราต้องเกรงปากตามคุณพี่เขาด้วยก็ไม่รู้นะเออนะคลิปนี้บันเทิงถึงขั้นที่ว่า
รวมไปถึงน้องรักอ้ำพัชราภาหยอกแรงบอกว่าควรหลับไปไม่ต้องตื่น
สนานเฮฮากันไปตามภาษาพี่เอนะคุณผู้ชมนะดูกันไปก็คลายเครียดกันดีนะจ๊ะ

อะไรแบบนี้ก็เฮฮาดีเหมือนกันเนาะ